คุณผู้ชมครับ การลงทุนโครงสร้างพื้นฐานตอนนี้
เบื้องต้นตัวเลขกลมคือ ยี่สิบ โครงการ
ไม่ว่าจะเป็นทางบกทางน้ำทางอากาศ

ที่จะมีการเปิดประมูลและลงนามบันทึกข้อตกลง
ครับ โครงการลงทุนสำคัญทางถนนประกอบด้วย โครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหรือมอเตอร์เวย์ สายพัทยามาบตาพุด
ว่าจะลงนามได้ในสัปดาห์หน้า สาม สัญญาจากทั้งหมด สิบเอ็ด สัญญา
มอเตอร์เวย์สายบางปะอินสระบุรีนครราชสีมา อยู่ในขั้นตอนเตรียมประกวดราคา โดยจะเริ่มประมูลในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์นี้
จะลงนามจ้างผู้รับเหมาได้ในเดือนกรกฎาคมนี้
ด้านระบบขนส่งทางราง โครงการรถไฟทางคู่ ช่วงชุมทางถนนจีระขอนแก่น เริ่มสร้าง สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้
ช่วงมาบกระเบาชุมทางถนนจีระอยู่ระหว่างขอความเห็นชอบจากกระทรวงการคลัง สำนักงบประมาณ สำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ และสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสสช.
โครงการรถไฟทางคู่ไทยจีนจะประชุมความคืบหน้าอีกครั้งในช่วงสิ้นเดือนนี้ที่นครปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน
โครงการรถไฟความเร็วสูงไทยญี่ปุ่นแบ่งออกเป็น สาม ช่วง
โดยฝ่ายญี่ปุ่นจะทดสอบการเดินรถจากสถานีหนองปลาดุกจังหวัดราชบุรี ไปแหลมฉบังในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์นี้
ช่วงกรุงเทพพิษณุโลกเชียงใหม่ ฝ่ายญี่ปุ่นจะส่งแผนการดำเนินงานขั้นกลางในเดือนมิถุนายน
ส่งแผนงานทั้งหมดได้ในเดือนธันวาคมนี้
โครงการรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพหัวหินและกรุงเทพระยอง
อยู่ระหว่างว่าจ้างบริษัทที่ปรึกษาศึกษาโครงการและรูปแบบการลงทุน
โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงศูนย์วัฒนธรรมมีนบุรี
อยู่ระหว่างพิจารณาลดกรอบวงเงินไม่ให้สูงเกินไป
สายสีชมพูช่วงแครายมีนบุรีและรถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวสำโรง
สายสีม่วงใต้ช่วงเตาปูนราชบูรณะ
เตรียมเสนอให้คณะกรรมการจัดระบบการจราจรทางบกพิจารณาเพิ่มเติมสาระสำคัญในแผนแม่บทรถไฟฟ้า
สายสีน้ำเงินช่วงหัวลำโพง บางแค บางซื่อ ท่าพระ
อยู่ระหว่างคัดเลือกเอกชนผู้ดำเนินโครงการ
คาดว่าจะเสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์
โครงการพัฒนาศูนย์การขนส่งสินค้าทางรถไฟท่าเรือแหลมชะบังระยะที่ หนึ่ง
อยู่ระหว่างรับฟังความคิดเห็นร่างเอกสารประกวดราคา
คาดว่าจะเปิดประมูลในเดือนมีนาคม ลงนามสัญญาว่าจ้างได้ต้นเดือนเมษายน
โครงการพัฒนาท่าเทียบเรือชายฝั่งท่าเรือแหลมชะบัง
ส่งงานงวดแรกแล้ว โดยจะขออนุมัติเอกสารประกวดราคาเรื่องเครื่องมือยกขนในเดือนกุมภาพันธ์นี้
โครงการพัฒนาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิระยะที่สองล่าช้ากว่าแผน สอง เดือน
โดยอยู่ในขั้นพิจารณาเอกสารประกวดราคาเรื่องการก่อสร้างอาคาร
โดยทั้ง ยี่สิบ โครงการมีมูลค่ารวม หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพัน ล้านบาท
ซึ่งคาดว่าทั้งหมดจะลงนามสัญญาว่าจ้างผู้รับเหมาได้ภายในเดือนกันยายนนี้